ดูเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ มีหลายเหตุการณ์เลยค่ะ
มีรถพลิกอัพชนกับรถจักรยานยนต์ที่จังหวัดปราจินบุรี
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปสามคนนะคะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีค่ะ
ล้อเบรกแตกก็เลยไปเสยเข้ากับกระบะกลางสี่แยก

คือกวาดไปเลยไม่ได้มีการเบรกอะไรเลยจริง
เบรกแตกจริงอะนี่คือนาทีที่รถสิบล้อพุ่งชนรถบรรทุกเรือหาปลา
ซึ่งก็จอดติดไฟแดงอยู่บริเวณสามแยกบ้านดอนแจงตำบลศาลาขาว

เหตุการณ์นี้ทำให้นายพยูนสิริรัตน์อายุ ห้าสิบสี่ ปี เสียชีวิตทันทีแล้วก็บาดเจ็บไปอีก ห้า คน
นายสมคิดรุ่งวิสิตวรการอายุ ห้าสิบสี่ ปีคนขับรถกระบะบอกว่า
เขาชวนญาติรวม หก คนจากจังหวัดกาญจนบุรี ไปหาปลาในพื้นที่สวนแตง
เมื่อถึงที่เกิดเหตุก็จอดรถติดไฟแดงจะเลี้ยวขวา
แต่จู่ๆรถบรรทุกสิบล้อคู่กรณีก็พุ่งมาชนท้ายเลยนะคะ
ส่วนนายกมลลิ้มจันทองอายุ หกสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นคนขับรถสิบล้อ
ก็ยืนรอพบเจ้าหน้าที่เนี่ยให้การบอกว่า
ขณะมาถึงสี่แยกดังกล่าว รถเบรกแตกจริงๆ ก็เลยพุ่งชนรถกระบะ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ไปดูที่ปราจีนบุรีค่ะเป็นอุบัติเหตุรถพลิกอัพชนกับรถจักรยานยนต์
บริเวณถนนสาย สามศูนย์เจ็ดเก้า สามแยกพระพรหม ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์นะคะ
ที่เกิดเหตุพบนายนิคมรัตประทุมวัย ยี่สิบ ปี
เสียชีวิตอยู่ใกล้กับรถจักรยานยนต์ที่ล้มอยู่กลางถนน
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกสามคนที่มาด้วยกันอาการสาหัสเลยค่ะ
ส่วนรถคู่กรณีเป็นรถพลิกอัพโตโยต้ามีนายชัยมงคลนนทอุบล
วัยสามสิบสี่ปีเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
คือรถพลิกอัพเนี่ยหลังจากที่ชนรถจักรยานยนต์แล้ว
ก็เสียหลักพุ่งไปชนรถยนต์มือสองภายในเต็นต์รถข้างทางเสียหายไปอีก แปด คันด้วย
มูลค่าประเมินเบื้องต้นอยู่ที่กว่า สี่ ล้านบาทค่ะ
เหตุการณ์นี้ทำให้นางสาวมยุรชัดบรรดาศักดิ์
ภรรยาของคนขับรถพลิกอัพเนี่ยกระเด็นออกมานอกตัวรถอาการสาหัสนะคะ
ล่าสุดผู้บาดเจ็บที่มากับรถจักรยานยนต์เสียชีวิตเพิ่มไปอีกสองคน
ก็คือนางสาวปาริชัดแทร่ด่านวัยสิบเจ็ดปี
และนายกิติทัศน์ชัยภูมิวัยยี่สิบปีค่ะ
เบื้องต้นตำรวจก็ตั้งข้อหานายชัยมงคลคนขับรถพลิกอัพ
ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
และทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหายค่ะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ไปต่อกันที่จังหวัดสมุทรประการนะครับ
เกิดเหตุรถจักรยานยนต์ไปชนรถสองแถวครับ
หน้าปั๊มน้ำมันเพียวถนนสุขุมวิทย์สายเก่า
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตหนึ่งคนเป็นผู้ชายครับ
ตรวจสอบไม่พบเอกสารติดตัวอายุประมาณสามสิบห้าปี
นายประยงเพ็ญจันทร์คนขับรถสองแถวให้การนะครับ
ขณะขับรถเลี้ยวซ้ายออกจากปั๊มเนี่ย
มีรถเทลเลอร์ขับมาช่องทางซ้ายครับ
ชะลอเพื่อให้รถคันดังกล่าวไปก่อนครับ
ขณะเดียวกันก็มีรถจักรยานยนต์วิ่งคู่มากับรถเทลเลอร์
แล้วก็วิ่งเข้ามาชนกับรถของตัวเอง

ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์ถูกรถเทลเลอร์ชนแล้วก็เสียชีวิตครับ

รถตู้เสียหลักชนกับแท่งปูนหน้าบ้านหลังหนึ่ง
บนถนนวิเศษตำบลราวัย
ก็เลยทำให้นายอารันสินตุ้นอายุ ยี่สิบแปด ปี
คนขับรถบาดเจ็บสาหัสค่ะ

รถตู้ขับมาจากตัวเมืองภูเก็ตมุ่งหน้า
ไปยังโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลราวัย

รถเสียหลักและพุ่งชนแท่งปูน
ริมถนนหน้าบ้านหลังดังกล่าวอย่างจัง
ทำให้รถพุ่งตกข้างทางแล้วก็พังเสียหาย
นายอารันคนขับบาดเจ็บสาหัสค่ะ

ส่วนผู้โดยสารที่มากับรถหนึ่งคนนั้นบาดเจ็บเล็กน้อย